นะฮะที่พ่อฉุดลูกแท้ไปทำเมีย
สุดท้ายก็โดนเมียตัวเองเนี่ย

ไปแจ้งความข้อหาพรากผู้เยาว์กับผัวตัวเอง

แต่ตัวผัวเนี่ยผู้ชายคนนี้บอกว่า
ไม่ได้ทำลูกรักหลับผม
ผมไม่เคยทำอะไรลูกเลยลูกรักหลับผมครั้งนึง
คุณมันเป็นไปไม่ได้นะผู้หญิงข่มขืนผู้ชาย

มันเป็นไปไม่ได้อืมอะมาดูตัวละครมันเยอะ

ไปดูความคืบหน้าก่อนตำรวจเขาว่าอย่างนั้น
พลตำรวจตรีธรัชชาถมปัต
ผู้บังคับการตำรวจภูทรพังงาบอกว่า
สมมุติซึ่งเป็นชาวพังงาไปแจ้งความ
บอกว่าในกอคืออดีตสามีเขาอดีตผัวเขา
นำลูกสาวของตัวเขาเองหนีไปอยู่กิน

ผัวเอาลูกไปอยู่กินเป็นสามีภรรยาเมียเลยไปแจ้งความ
ตำรวจก็เลยไปรวบรวมหลักฐานอนุมัติหมายจับ

จับได้ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่อำเภออ่าวลึกที่กระบี่
ระหว่างการควบคุมตัวอยู่ตอนนี้นะฮะ

ส่วนเด็กเนี่ยผู้หญิงคนนี้ลูกเนี่ยตอนนี้อยู่ในความดูแลของ
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
สอบส่วนทราบว่าหลังจากที่ตัวนางเอเนี่ย

ทางกันตอนลูกสาวอายุแปดเดือน
ทั้งสองฝ่ายต่างแยกย้ายไปมีครอบครัวใหม่
แล้วตัวผู้หญิงเองก็มีลูกใหม่สองคน

จนกระทั่งพบว่าลูกสาวคือนางสาวบีน

มีการแอบนัดเจอกันบ่อยครั้ง
แล้วตัวนางเอก็เลยส่งตัวลูกสาวคือนางสาวบี
ไปอยู่กับญาติที่นครศรีธรรมราช
ที่อดีตผัวเนี่ยจะไปลักพาตัวลูกสาวไป

จนกระทั่งกันยายนที่ผ่านมา

และเป็นลูกคือลูกคู่กับลูกสาวตัวเองอะครับ

สุดท้ายก็เลยต้องไปแจ้งความนะฮะไปแจ้งความนะ

แล้วก็สามารถจับกลุ่มอดีตผัวคนนี้ได้ในที่สุด
ตอนนี้ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วคือภาพผู้เยาว์อายุไม่เกินสิบห้าปี
ส่วนข้อหาอื่นต้องอยู่ระหว่างการตรวจสอบอีกนะฮะในเรื่องของพยานหลักฐานต่าง
ทางด้านในก่อแน่นอนเป็นพ่อแท้ของนางสาวบี
บอกว่าตนกับลูกเนี่ยมาเจอกันคือแยกทางตอนแปดขวบใช่ไหม
เจอกันกับลูกตอนลูกอายุสิบสี่ปีน้องชายของตนเนี่ยรับหลานไปเจอที่บ้านที่ตรัง
แยกย้ายกันตอนแปดเดือนนะคุณผู้ชมเลิกกันตอนแปดเดือนแล้วมาเจอลูกตอนอายุสิบสี่นะฮะ
แล้วน้องชายของตัวอดีตสามีคนนี้ก็คือน้องชายเขาเนี่ยมารับหลานไปเจอที่บ้านเขาที่จังหวัดตรัง
แล้วก็แยกย้ายกันไปตอนนั้นตัวเขาเองก็กลับไปอยู่ที่พังงาแล้วก็ไปมาหาสู่ลูกเรื่อย
ซึ่งลูกก็สืบมาเจอว่าตัวเองอยู่ที่ไหนลูกก็เลยตามไปหาที่บ้าน
ส่วนเรื่องที่บอกว่ามีความสัมพันธ์กันเชิงชู้สาวเป็นผัวเป็นเมียกัน
ตัวผู้ชายคนนี้อ้างว่าผมไม่เคยทำเขาก่อนแต่ลูกสาวเป็นคนลักหลักผมครั้งเดียว
เขาย้ำว่าลูกเป็นคนลักหลับเขานะฮะเอาไปฟังเสียงหน่อย
คือตำรวจถามย้ำว่าพอพูดอย่างนี้หมายความว่าลูกไปชอบคุณเหรอ
คุณจะบอกว่าลูกรักหลับคุณเนี่ยเขาบอกว่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน
เพราะคุณเป็นคนให้การว่าลูกลักหลับคุณหมายความว่าลูกก็ชอบคุณงั้นสิ
มันเป็นไปได้ยังไงคือลูกจะไปชอบพ่อตัวเองมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมฮะ
แล้วการที่พ่อจะเอาลูกมาทำเมียก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายแล้วกัน